สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคือลูกของเรา
แล้วเราไม่สนเรื่องงานเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลย

ณวันนั้นขอแค่ได้เจอหน้าลูกอย่างเดียวเลย

แล้วก็ขอได้มาอยู่กับดูแล
ถ้าได้หนึ่งล้านหัวใจเนี่ย

โปรดออเดอร์นะคะเหลือจะร้องเพลงปิดท้ายเลย

ก่อนไปนะคะ ขอ เก้าเก้าเก้า ไอไอร้านใจน่ะไม่ใช่เรื่องยาก
แต่ เก้าเก้าเก้า ตะกร้าที่สอง

แล้วก็ เอ่อจะบอกว่าขอบคุณทุก ทุกกำลังใจที่ ที่ให้กันมาตลอด แล้วก็ ที่
ในวันที่ใบเตยออกมาจะบอกว่า
ไม่คิดเลยว่าจะมีการต้อนรับที่ดีขนาดนี้

เลยเราอยากจะขออยู่กับลูก

ณวันนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราแบบแย่มากที่สุดก็คือการแบบ

คือในวันที่เข้าไป คิดอย่างเดียวเลยว่าแบบคนที่เป็นห่วงสองคน มากๆที่สุดคือคือน้องลุกกับเวทมนต์
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าได้ออกมาเนี่ยสองคนนี้คือคือสิ่งที่แบบ เรา เราอยากจะขอโทษ
อยากจะขอโทษที่เราหายไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ไม่ได้ช่วยเขาดูแลร่างกายหัวใจหรือทุกๆอย่าง
เพราะว่าก่อนหน้านั้นชีวิตใบเตยอะสามสิบห้าปี ตอนนี้อายุ สามสิบห้า นะคะ ที่ผ่านมาเรารับผิดชอบดูแลทุกอย่างทั้งหมด
ของคนในครอบครัวและทีมงานทั้งหมด ไม่มีวันไหนเลยที่ ที่เรา ต้องมาเผชิญกับ
วันที่น้องจะต้องกลับมาดูแลเราเอง เราเราเฟลมากกับตรงนี้
เรารับผิดชอบทุกอย่างของครอบครัวมาได้อย่างดีทั้งหมด
อันนี้คือสิ่งที่แบบ เป็นห่วงมากๆในชีวิต แล้วก็ลูกด้วย
เพราะว่าด้วยความที่สองปีสองปีตั้งแต่โควิดเราเป็นศิลปินอะ
เราเราไม่มีงานเลย เรามาท้องด้วย เข้าใจ

หาทุกอย่างที่ทำทำให้เราเนี่ยได้มีมีกำลังมีเงินมีทุกอย่างไปได้เลี้ยงลูกอย่างดีที่สุด
ในช่วงระยะเวลาที่ ที่มันแย่ที่สุดของของโลก

เราก็เลยรู้สึกว่า อืม สิ่งที่เยี่ยมมากๆคือ
คือเราไม่ได้ทำหน้าที่ดูแล ครอบครัวในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ซึ่งกังวลทุกอย่าง
ค่ะ กังวลแบบว่าน้องจะ

วิญญาณเลยที่ที่ หล่อเลี้ยงและหล่อหลอมหัวใจ

ทุกคนในนั้นจะจะพูดกันตลอดว่านึกถึงหน้าลูกไว้นะคะ
แม่ใบนึกถึงหน้าลูกไว้นะอย่าเป็นอะไรไป เด็ดขาด
ห้ามคิดอะไรที่ที่แบบ แย่ๆหรือว่าเราต้องคิดอย่างเดียวว่าต้องออกไปเจอหน้าลูกให้ได้
ณวันนั้น อืม พอเราเห็นน้องมาเยี่ยมตลอดตลอดเนี่ย
มันก็เลยทำให้เราแบบ คือลุกขึ้นสู้ คือน้องสู้แค่ไหน คนข้างนอกสู้แค่ไหนอะ
พี่เตยอะต้อง ต้องสู้มากกว่าเขา ให้มากที่สุดเพื่อ เพื่อวันนี้